สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะหลายคนลุ้นกันค่ะว่าในช่วงกลางสัปดาห์
จะมีลมหนาวแพลลงมาปกคลุมประเทศไทยหรือไม่ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าเป็นไปได้สูงมากนะคะที่ในกลางสัปดาห์นี้
จะมีลมหนาวจากจีนค่ะแผ่ลงมาปกครุมประเทศไทยโดย
แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานก่อนค่ะ
แล้วก็ขยายตัวปกคลุมภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางในต่อไปค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาแน่นอนค่ะ
ยอดดอยยอดภูอุณหภูมิลดลงหนาวเยือกเย็นแน่นอนค่ะ

พี่น้องภาคใต้นะคะยังต้องเฝ้าระวังมรสุมฝนประจำฤดู

ทำให้อาจจะมีฝนตกหนักนะคะ

ตรเพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ